ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อน สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ
ช่วงประมาณสักห้าทุ่มกว่าพื้นที่สอนอดอนเมืองในกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ทางตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันที่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่น
คนถูกยิงเนี่ยนะโอ้โหเจ็บสาหัสนะคะอืม
ถูกยิงเข้าที่อวัยวะเพศยังอยู่โรงพยาบาลถูกยิงเข้าที่อันทะ
คนยิงพอยิงเสร็จก็ขับรถหลบหนีไป แต่ต่อยกันก่อนใช่ไหม
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
จะมีต่อยกันอยู่หลายคนเลยนะคะแล้วก็จะมีจังหวะที่ผู้ชายเสื้อสีเหลือง
นี่ตามลูกศรด้วยนะคะกางเกงขาสั้นเขาล้มหลังรถ
แล้วก็เอามือล้วงกระเป๋าลงไป มี ปืน อ๋อเมื่อ กี้
เมื่อกี้ที่ล้วงเข้าไปคือปืนแล้วก็ยิงยิงออกไปแล้ว
ยิงใส่ผู้ชายเสื้อขาวเขาก็ล้มอะค่ะแล้วตัวเองก็ขึ้นรถหลบหนีไป

นายทรงวุฒิคนนี้เพิ่งออกจากเรือนจำมาได้แค่ปีเดียว
ตอนนั้นเนี่ยติดคุกข้อหายาเสพติดและอาวุธปืน
ออกมาปุ๊บก็ยังพกปืนอยู่ในกระเป๋าเนี่ย นี่คนนี้อะ
เราตามความคืบหน้าให้ค่ะทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ที่หน้าร้านสะดวกซื้อหมู่บ้านปิ่นเจริญหนึ่ง
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุประมาณสักห้าทุ่มกว่า
เขานอนเล่นอยู่ในบ้านได้ยินเสียงคนทะเลาะกันอืม
ก็เลยเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดจากโทรศัพท์มือถือดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ภาพที่ปรากฏก็คือกำลังทะเลาะกันอยู่เลยอะค่ะหลายคนนะทะเลาะกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อ
มีฝ่ายหนึ่งพยายามเดินเข้าไปทำร้ายอีกฝ่ายนึงแล้วก็ตะโกนด่ากันเหมือนกับให้ของลับกันนะคะ
ทีนี้แหละมันมีคนมีมีดด้วยมีมีดไล่แทงกันด้วย
แต่ว่าคนที่ถูกไล่แทงเนี่ยเขามีปืนอยู่ในกระเป๋าอืม
ก็เลยหยิบปืนขึ้นมายิงใส่ฝ่ายที่เขามีมีดนะคะ
ผมเห็นว่าคนจะถูกยิง น่าจะเป็นคนเริ่มก่อนว่าผมดูผ่านกล้อง
ผมดูตั้งแต่ตอนเขาดูตั้งแต่ตอนเขาโวยวายกันอะ
คนคนที่ถูกยิงนี่ทำทำท่าแบบว่าล้วงของในกระเป๋าก่อน
พี่คนยิงเขาก็เลยถือปืนลงมา
แล้วคราวนี้มายังไงไม่รู้เขาก็ ต่อยกัน
พอต่อยต่อยกันเสร็จปุ๊บพี่คนยิงอะเขาล้ม
แล้วคนที่ถูกยิงอะ วิ่งเอาวิ่งจะเอามีดไปแทง คนเสื้อดำที่
ที่มากับพี่คนที่ยิงพี่คนที่ยิงเขาเลยต้องยิง
ผมเห็นผมเห็นในกล้องผมว่าเขายิงเพื่อหยุดยั้งเฉย
จากที่ผมดูในคลิปอะเพราะว่าพอเขาล้มเสร็จปุ๊บ
คนที่คนที่ถูกยิงวิ่งเอามีดไล่แทงน้องคนที่มากับพี่เขาด้วย
พี่เขาเลยยิงยิงตรงแถวขาผมเห็นอยู่
เธอเล่าว่าเธอนอนอยู่บนบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นครั้งหนึ่ง
แล้วก็มีเสียงผู้หญิงร้องก็เลยบอกให้ลูกชายลงไปดู
แล้วก็ตัวเองก็ลงตามมาดูอะนะคะก็เห็นว่าคนถูกยิงเนี่ย
อยู่กลางถนนได้รับบาดเจ็บส่วนอีกฝ่ายก็ขับรถหนีไปแล้ว
คนที่อยู่ตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าแถวนี้ ทะเลาะกันบ่อย
ส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถค่ะ ใช่แย่งที่จอดรถกัน ที่จอดรถเหรอ
และเหตุการณ์นี้ก็เช่นเดียวกันทะเลาะกันเพราะแย่งที่จอดรถ
ที่เห็นไล่ต่อยไล่ตีแล้วยิงกันเนี่ยคือแย่งที่จอดรถ
เหรอ ได้ดูข่าวเนี่ยเขาบอกว่า ก็บ่อยบ่อยทะเลาะกันเรื่องที่จอดรถ ก็บ่อยเหมือนกัน เพราะว่าพื้นที่
ก็เขาก็ลด
ก็ต้องเข้าไป หน้าบ้านไง มันก็มันก็มันก็
บ่อยเหมือนกัน สองคนนี้คุณแม่เคยเห็นบ้างไหมเห็นหน้าค่าตา
เคยเห็นนะเพราะว่าขายของอยู่แต่
ก็คือเป็นคนถิ่นนี้ทั้งนั้นอะพูดตามเขาโดนยิงหนึ่งนัดเนี่ย
เลือดนี่ไม่มีเลือดค่ะรู้สึกว่าจะไม่มีเลือดนะ
ไม่มีเลือดนองเลยนะเพราะว่าเขาโดนยิงใต้ใต้ระหว่างเฉียว
เขาก็ไม่ร้องนะ เขาก็ไม่ร้องนะแต่เขาโทรศัพท์แล้วเขาก็
พูดแบบกวนกวน ก็พูดก็แต่ได้กลิ่นเหล้านะป้ายืนอย่างนี้ป้ายังไม่ได้กลิ่นเหล้าเลย
คนคนโดนยิงอะกินได้กลิ่นเหล้า อืมทีเนี้ยค่ะเขาก็บอกว่าแต่ตำรวจมาในจุดเกิดเหตุเร็วนะคะ
หลังเกิดเหตุปุ๊บคนร้ายหนีไปปั๊บเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็มา
หลังจากเกิดเหตุทางตำรวจก็ตามไปที่บ้านของคนก่อเหตุน่ะนะคะบ้านของนายทรงวุฒิ
แต่ไม่เจอตัวเจอแต่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
ที่ใช้ร่วมในการก่อเหตุด้วยก็เลยยึดเอาไว้แต่สุดท้ายเนี่ยนายทรงวุฒิมอบตัว
เมื่อวานนี้ช่วงเช้าตีสี่ครึ่งก็ไปมอบตัวนะคะจากการสอบปากคำนายทรงวุฒิ
นายทรงวุฒิรับสารภาพว่าทะเลาะกับคนเจ็บเพราะว่าแย่งที่จอดรถกันค่ะ
ทะเลาะกันตัวเองเนี่ยล้มลงไปก่อนก็เลยโมโห พกปืนมาด้วย
ปืนอยู่ในกระเป๋าก็เลยชักปืนออกมาจากกระเป๋ายิงสู้เข้าไป
คนเจ็บเขาล้มลงตัวเองก็หนีขึ้นรถหนีไปนะคะ
พนักงานสอบสวนตำรวจนครบานดอนเมืองก็แจ้งข้อหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
แล้วก็ข้อหาพยายามฆ่าแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป